หลายคนอยากรู้พระเอกกไก่กเกรทวรินทรค่ะตามจีบโบ
เมลดาเขาเรียกว่าดามอกดามใจกันล่ะค่ะบันเทิงไทยรัฐ
ไม่รอช้าวีดีโอคอลหาคุณเกรทเลยคุณผู้ชมนะคะพูดคุยกัน
เหงาแหละคุยกันยาวเชียวคุณผู้ชมทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะอยู่
บ้านทำอะไรเหงาไหมแล้วตามจีบน้องโบจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามีภาพตอนที่เขาไปทำบุญด้วยกันคุณผู้ชม
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะคะปังแน่นอนนี่ไงภาพเนี่ย
ค่ะ ไปทำบุญด้วยกันแล้วก็สารรักกันหรือเปล่า
กิจกรรมทำร่วมกัน เหงาไหมไลน์หากันไหมอะไปฟังทั้ง
หมดกับคุณเกรทวรินทรกันเลยค่ะ
ตั้งตั้งเป้าไว้กับตัวเองว่า อย่างน้อยหยุดโควิดก็ต้องดีขึ้น
หุ่นก็ต้องต้องให้ดีขึ้นให้ได้ใช่ใช่ก็ทำอาหารกินเอง
นะ คุณแจ๊กกะลีนคุณรู้ป่ะการแบบเราก็ต้มไข่ตุ๋น
ข้าวเองอบมันฝรั่งกินเองอะผมคิดถึงฟุตบอลน่ะอยาก

เฮ้ยบอยถูกดึงขึ้นไปเว้ย นั่งกันอยู่สี่คน เขารู้ไหมว่าเป็นดารา

ตอนนี้บริจาคเครื่องนี้ไปให้ทางเส้นได้ไปห้าสิบเครื่อง

ว่าแบบ ไม่มีตังค์แล้ว
ห้าสี่สามสอง

เพราะว่าเห็นตอนนั้นไปทำบุญด้วยกันใช่ไหม อย่า ค่ะเออ

เพราะว่ามันจะมันจะดูไม่ดี

ในวงเล็บตอนนี้อนาคตไว้
ไม่รู้ทาบอกไปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องที่แซวเมื่อสักครู่นะคะเรื่องวันเกิดคุณบอยค่ะ
บอยปกรณ์ก็คือเอาคลิปตอนที่ไปรัสเซียเนาะ

มีสาวมาจุ๊บที่แก้มดิฉันก็แซวบอกว่าเอาจริง
คือเรื่องมันไม่จบที่บนเวทีใช่ไหมมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า

ก็บอกว่าเรื่องมันเรื่องที่รัสเซียก็ไว้ที่รัสเซียสิ เออ นี่เมืองไทยไม่ต้องถามแล้วจ้าทิ้งไว้ที่รัสเซีย จ้านะคะหยอกกันเล่นนะคะอะเดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์โบเมลดานะ